เพราะราคาสูงมีตลาดแน่นอนนะครับ

และมีการส่งเสริมให้มีการแปรรูปไปเป็นอาหารทานเล่น
ติดตามจากรายงานของคุณอัญชรีสิริมั่วครับ
บนพื้นที่สี่ไร่เป็นครั้งแรก
จากปกติตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท
เป็นตันละ สองหมื่นสองพัน ถึง สองหมื่นห้าพัน บาท

แล้วก็ข้าวก็มีประโยชน์
สูงกว่าเท่าไหร่อะค่ะ
มันก็ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ได้ครับ
จากข้าวนาปีโลละ สิบสอง บาทนะครับข้าวเปลือก

ทำให้ข้าวไร้เบอรี่มีรสชาติหอมนุ่มและมีประโยชน์ต่อสุขภาพ
จึงเป็นที่ต้องการของตลาด แต่ปัจจุบันพบว่าเริ่มมีการปลอมปนข้าวกันมากขึ้น
ปัจจุบันข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะมีการปลอมปนกันมากขึ้นค่ะ
ดังนั้นแผนพัฒนาในอนาคตนะคะ
กระทรวงพาณิชย์จะผลักดันให้มีมาตรฐานไอโฟงค่ะ
ทั้งนี้ก็เพื่อให้มีมาตรฐานสากล
แล้วก็มีตลาดรองรับกว้างขึ้นด้วยค่ะ
กระทรวงพาณิชย์ได้เข้ามาช่วยยกระดับข้าว
ผ่านโครงการรักไข่ให้ไร้เบอร์รี่

มีมาตรฐานเกษตรอินทรีย์สากล

การที่จะรับมาตรฐานไอฟอมเนี่ย

แล้วแชร์ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะไม่แพงเกินไป

เราก็สอนเขาให้รู้จักวิธีรวมกลุ่ม

เพราะว่าให้เขาเข้าใจว่า

เขาจะต้องแสดงอะไรต้องเขียนอะไร

การเป็น ไอ เอฟ โอ เอ็ม เนี่ยตลาดเขาจะกว้างขึ้นมาก

อันนี้อินทรีย์แท้จริงเลย
แล้วก็อันที่สองเอาไปขายตลาดต่างประเทศได้

ไปขายต่างประเทศไม่ได้ค่ะเขาไม่ยอมรับ
นอกจากนี้ข้าวไร้เบอรี่ยังเป็นที่ต้องการของตลาดแปรรูปข้าว

และแปรรูปเป็นขนมทานเล่น
เคลือบช็อกโกแลตเคลือบชาเขียว

เป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ของกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
สตรีพัฒนาบ้านห้วยไม้ซอด
ของขึ้นชื่อประจำจังหวัดบึงกาฬ

คนส่งข้าวไลเบอรี่นี่แทบจะไม่ทัน

แต่ละเดือนใช้ข้าวประมาณเกือบเป็นตันนะคะ

การผลิตข้าวไร้เบอร์รี่ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาด
เป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ราคาข้าวสูงขึ้น

รูปและคนปลูก นอกจากนี้กระทรวงพาณิชย์ยังประเมินว่า
ตลาดข้าวไรเบอร์รี่จะเติบโตขึ้นตามการขยายตัวของตลาดสุขภาพอีกด้วย
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน